บอลสาวไทยนะครับนอกเหนือจากสโมสร

แต่เชื่อมั่นว่าจะมีโอกาสสร้างผลงานให้กับแฟนได้ประทับใจแน่นอนครับ
ฝึกซ้อมกันที่สนามของการกีฬาแห่งประเทศไทยนะครับ อาคารวิสาหการกีฬา
ซึ่งโค้ดด่วนครับดันัยศรีวัชระเมธากุลนะครับ
ซึ่งรับหน้าที่เป็นโค้ชแทนที่ของโค้ชออสเกียรติพงศ์รัชตาเกียงไกร
แต่ว่าก็เป็นสตาฟด้วยกันมาก่อนในชุดนี้อยู่แล้วนะครับไม่มีปัญหาในเรื่องของการปรับตัว
ก็มีการซ้อมเต็มรูปแบบเพื่อจะแข่งขันรายการส่งท้ายปีนี้
เป็นรายการใหญ่สุดของทีมชาตินะครับระดับเอเชียนั่นก็คือ เอ วี ซี ครับ
ที่เมืองวินฟุกประเทศเวียดนาม สิบสี่ถึงยี่สิบ กันยายนนี้ล่าสุด
ทีมนักตบสาวไทยก็ซ้อมอย่างเข้มข้นขาดสามตัวหลักที่ผมบอกไปนะครับก็คือ
กัปตันทีมมิลาวันอภิญญาพงศ์ปลื้มจิตถิ่นขาวและพรพันธ์เกิดปราศ
สามคนนี้เล่นกับทางบางกอกกลาสนะครับในสโมสรชิงแชมป์เอเชียที่ฟิลิปปินส์ตอนนี้
ส่วนทีมวอเล็กบอลสาวไทยนะครับมีกำหนดเดินทางไปเวียดนามในวันจันทร์ที่ สิบสอง กันยายนนี้
ซึ่งรอบแรกทีมไทยอยู่ร่วมสายกับเจ้าภาพเวียดนามไต้หวันและอิราณ
ส่วนพรุ่งนี้นะครับอีกหนึ่งรายการที่เราถ่ายทอดมา
ก่อนหน้านี้แล้วก็พักกันในข่าววันนี้หนึ่งวันพรุ่งนี้กลับมาปกติแล้วนะครับ

เปิดหน้าจอไทยรัฐตั้งแต่เวลา สิบเจ็ดนาฬิกาสิบห้านาทีได้นะครับ

หวังว่าเราจะมีโอกาสเป็นแชมป์เอเชียสมัยที่สองครับ